ใครชอบทานมะขามเทศบ้างคุณชอบกินไหม เออทีนี้มะขามเทศเนี่ย ก็กินได้
บางทีเวลาไปซื้อมันก็ต้องเลือกกันหน่อยเนาะ
เพราะบางอันมันก็อาจจะมีรสฝาดใช่ไหมคะ
มีลูกค้าสาวคนหนึ่งก็ไปเดินซื้อเลือกมะขามเทศเธอก็ถ่ายวิดีโอเหมือนไลฟ์ไปด้วย
แบบวีดีโออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลือกพอชิมเสร็จปุ๊บ
ก็บอกพ่อค้าหนูว่าอันนี้มันฝาดไปนะพี่
ก็พูดกับพ่อค้าเลยนะ เท่านั้นแหละค่ะ
พ่อค้าสวนกลับมาเลยสวนว่ายังไงบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
คือหนูไม่มีสิทธิ์ประเมินอะไรเลยเหรอ
ไม่ถ้ามันเป็นความจริงก็ไม่ว่า ถ้ามันเป็นความจริงนะตั้งแต่ขายมาเนี่ยไม่ ค่ะลองลองถ้าถ้า
สมมุติลองชิมอย่างนี้ดูเลยก็ได้ค่ะ
กินแต่กินไม่ฝาดค่ะ กินหนูเคยกินหวานกว่านี้ค่ะ
ไปเลย หนูก็เลยว่าฝาดแล้วมาว่าหนูมันใช่ไหมคะ
ไม่รู้ว่าไปเลยไปเลยขี้เกียจคุยด้วยไป
พูดออกมาได้ยังไงว่าด่าลูกค้าอย่างนี้แล้วคุณจะขายได้ยังไง
มันขายได้ค่ะไม่ใช่ว่าเธอไม่ได้ซื้อคันนี้ก็ขายได้
คือเราดูดเสียงไว้ว่าเขาสวนลูกค้าสาวคนนี้ว่ายังไง
พูดได้ไหมขออนุญาตพูดได้ไหมคุณผู้ชมขออนุญาตพูดนะคะ
คือสตอเบอรี่แต่เป็นคำแบบคำตรง

เออคือด่าลูกค้าคือพอพูดบอกว่าอะเอาพูดได้

ลูกค้าบอกว่าพี่มันฝาดอะค่ะอย่ามาต้อแหละ

สวนกลับมาลูกค้าก็เดือดเหมือนกันเดี๋ยวเอ้า

หนูเป็นคนซื้อหนูจ่ายตังค์ซื้อหนูไม่มีสิทธิ์เลือกเหรอ
ผู้หญิงก็บอกว่าถ้าเป็นความจริงก็จะไม่ว่าอะไร
เหมือนว่าลูกค้าไปโกหกว่ามันฝาด
นี่เกิดที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งในขอนแก่น
คนโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเขาไปกับแฟนไปซื้อมะขามเทศ
แล้วก็ชิมกันแล้วก็บอกว่าเออเธอมันฝาดเนอะ

แต่ว่าก็คุยต่อหน้าคนขายอะค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ยินไง
ก็เลยแบบเนี่ยด่าสวนกลับมาเขาก็บอกว่า
ก็หนูเคยกินหวานกว่านี้อะ

ชาวเน็ตเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับคลิปนี้นะ
แบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า

ไม่ยอมรับคำติชมจากลูกค้าบ้าง

ลูกค้าก็ไม่ควรไปตำหนิสินค้าต่อหน้าเปล่า

ถ้าไม่พอใจในรสชาติหรือว่าไม่ถูกปากก็เงียบไปสิ
ไม่เห็นต้องซื้อเลยเรื่องก็ไม่เกิดแล้ว
เอาเป็นว่าคือเรื่องนี้เราเราไม่ถามนะคุณผู้ชมว่า
ใครผิดใครถูกใครควรทำแบบไหน

เอาเป็นว่าก็อย่าใช้อารมณ์กันทั้งคู่

คือมันก็อารมณ์ขึ้นกันแล้วทั้งคู่